นี่น้องพนักงานบริษัทค่ายโทรศัพท์ยักษ์ใหญ่

บอกป้าไปทำอะไรให้ลูกค้าตกใจใหญ่เลย
และสุดท้ายป้าเปิดซองขาวออกมาเจอใบอะไร
คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ แรงมากเลยแรงมากเลยนะ ใช่ เอาเหรอเขาด่ากับเจี๊ยบใช่ไหม เอาตาย ตอนไหนอะ วันไหนวันนี้แหละนี่เอาส่งไปผู้บริหารเลยพี่เน่ง ป้าเดี๋ยวป้าลองเอาเบอร์ป้าลองไปโทรหาลูกค้าด้วยนะ คนไหนอะป้ายังงงไม่ได้พูดอะไรเลยวันนี้ ป้าตามเองเขาจะคุยกับป้าป้า

ทำไมฮะ ป้าจะร้องไห้ทำไมวะ

ก็พวกเองเนี่ยแกงหม้อใหญ่กับป้าเนี่ยนะฮะ

พนักงานก็บอกป้าเนี่ยมีลูกค้าคอมเพลนนะ
ป้าต้องไปคุยกับลูกค้าเองเนี่ยเดี๋ยวต้อง
อะไรนะบอกไปถึงผู้บริหารแล้วล่ะ
แล้วป้าเอาซองนี้ไปปรากฏป้าเปิดปุ๊บ

นะฮะเพราะข้างในเป็นเงิน
เป็นของขวัญปีใหม่ที่พนักงานรวมใจกัน
ร่วมหุ้นกันนะฮะลงขันกันในการ
เอาของขวัญปีใหม่ให้คุณป้าแม่บ้าน
งานนี้ป้าแม่ม่าเนี่ยบ่อน้ำตาแตกเลยคุณนะ
พนักงานอย่างที่ไปถามป้าจะร้องไห้ทำไม
แหมก็ป้าเนี่ยขวัญเสียดีอะไรนะ
ขวัญหาย ขวัญหนีดีฝ่อไปแล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ย ขวัญหนีดีฟอ
ป้าก็ดีใจมากนะครับที่พนักงานให้ของขวัญปีใหม่นะฮะ
เพราะว่าพนักงานกับคุณป้าเหมือนญาติพี่น้องกัน
แล้วก็คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียล
พนักงานแบ่งเงินกันให้ป้าแม่บ้าน

ขอโทษป้าที่อะไรนะแกงแรงไปนิดนึง
นี่เอามาโพสต์ไว้แบบนี้แกงแม่บ้านนะครับ
คนเข้าไปตื้นตันใจด้วย

น่ารักอะ ถ้าเกิดแกล้งแบบนี้ป้ายอมให้
แกงเลยค่ะแกงหม้อใหญ่กว่านี้อีกนะคะ พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดจะแกงพี่บุ๊ก
กับแกงน้องปุ้ยบ้างไหมแบบนี้ ได้ได้ได้ แกงเถอะค่ะ
กลัวเลยอะ